มาดูกรณีของเจ้าหน้าที่ที่ต้องต่อสู้แล้วก็ดูแล
ประชาชนในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ

เพราะสมุทรสาครมียอดของผู้ติดเชื้อ
หลักพันอยู่หลายวันแล้วนะฮะเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่

ก็ต้องสู้กับเรื่องของระเบียบของทางราชการอีก
ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครผู้ว่าปู

แล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะผู้ว่าปูเนี่ย

กรณีของการที่ประชาชนเนี่ย
โทรศัพท์เข้าไปแจ้งทางสายด่วนของจังหวัด
แล้วปรากฏว่าไม่มีคนรับสาย
คือจะประสานในการที่จะขอความช่วยเหลือ
จากเรื่องของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
และอยู่ที่บ้านรอเตียงรอรถมารับเนี่ยนะครับ

ไม่ติดสักสายไม่มีคนรับเลย

บอกว่าการติดต่อขอเตียงให้ผู้ป่วย

ผมขอปรับปรุงเป็นครั้งสุดท้าย

คือหนึ่งต้องรับสายแล้วหนึ่งหรือถ้าไม่รับสายต้องติดต่อกลับประชาชนนะครับ
แล้วก็หลังจากที่ประชาชนส่งข้อความผ่านไลน์แล้ว ต้องติดต่อกลับทันที
อันนี้ย้ำนะให้เจ้าหน้าที่ทำการแบบนี้หากไม่มีการติดต่อกลับจากทีมงานภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ผมขออนุญาตพิจารณาตนเองออกจากการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
ถ้าเรื่องนี้ทำไม่ได้ไม่เหมาะกับการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ผู้ว่าเนี่ยโพสต์ออกมาเมื่อวันเสาร์คุณ โพสต์ออกมาเมื่อวันเสาร์
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ มีคนเนี่ยเข้าไปโพสต์หาผู้ว่า บอกผู้ว่าที่ผู้ว่าเนี่ยเอาตำแหน่งเป็นเดิมพัน
ถ้าโทรเข้าไปยังสายด่วนของจังหวัด แล้วไม่มีคนรับสายหรือไม่มีคนติดต่อกลับ
รอผู้ว่าปรับปรุงเนี่ย แล้วผู้ว่าจะออกใช่ไหม
ปรากฏว่านี่ครับ มีคนแจ้งผู้ว่าจริงๆบอกผู้ว่าหลังจากที่ผู้ว่าประกาศออกไปเนี่ย
พวกเราเนี่ยยังโทรติดต่อเบอร์อะไรต่างๆนานาเนี่ยไม่ได้เลย เนี่ยครับโทรทุกเบอร์ที่หามาได้ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่มีใครรับเลยค่ะย่าอายุแปดสิบกว่าแล้วติดโควิดติดมาอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
ยังนอนอยู่ที่บ้านเลยล่าสุดนะก็โทรทั้งเบอร์หนึ่งหกหกเก้าสายกลางนะฮะของการแพทย์ฉุกเฉิน

ไม่มีคนคนรับสักสายเนี่ย เนี่ยเบอร์ตามเนี้ยที่เห็นหน้าจอนะครับแล้วก็บางคนบอกว่าก็ไม่อยากกดดันท่านผู้ว่านะคะ ค่ะ
อันที่จริงรู้ว่าเหนื่อยมากแต่ทางเราก็ห่วงย่าห่วงญาติญาติมากเหมือนกัน
แล้วก็มีคนก็เอาโพสต์ที่ผู้ว่าเนี่ยโพสต์ ว่าถ้าแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้ ก็คงจะไม่เป็นผู้ว่าแล้ว
ทีนี้ครับผู้ว่าเนี่ยเอาเรื่องราวเหล่านี้มาโพสต์เองเมื่อวานนี้ในโพสต์ส่วนตัวในเฟซส่วนตัวของผู้ว่าด้วย
บอกว่าผมควรจะต้องออกหรือยังเนี่ยผมบอกไปเมื่อวานว่าผมขอปรับปรุงระบบการโทรศัพท์และไลน์
ในการติดต่อศูนย์ประสานการรักษาพยาบาลของแต่ละอำเภอของจังหวัดสมุทรสาครเป็นครั้งสุดท้าย
และทีนี้มีประชาชนร้องเรียนมาแบบนี้นะครับกรณีอย่างนี้ผมควรทำอย่างไรลาออกได้หรือยัง
ผู้ว่าโพสต์เองนะถามกับประชาชน ประชาชนหลายคนนะเข้าไปตอบคำถามผู้ว่าบอก
ว่าถึงแม้ว่าผู้ว่าจะรับปากเอาตำแหน่งเป็นเดิมพันแต่ว่าผู้ว่าอย่าออกเลยเป็นกำลังใจให้ท่าน
ผู้นำทำได้ดีที่สุดแล้วนะฮะแต่ว่าทีนี้มันอาจจะติดขัดปัญหาอะไรต่างมากมาย
คนใต้บังคับบัญชาของท่านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับคนไปให้กำลังใจผู้ว่าเยอะ
มาถึงวันนี้วันจันทร์ ถามว่าผู้ว่าพิจารณาตัวเองอย่างไร
จะออกหรือไม่ออก เพราะว่าดันเอาตำแหน่งเป็นเดิมพันไงคุณ ใช่
เมื่อเช้าทีมข่าวของเราไปเจอผู้ว่าปูผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตแสงสี
ผู้ว่ายังสีหน้ายิ้มแย้มมาทำงานตามปกติ คุณอยากรู้ไหมว่าผู้สื่อข่าวเนี่ย
ถามผู้ว่าถึงการพิจารณาตนเองแล้วผู้ว่าตอบว่าอย่างไร
อยากรู้อยากรู้ด้วยว่าผู้ว่าท้อไหมเวลาเจออะไรแบบนี้

เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับ เหนื่อยด้วยกันเหนื่อยด้วยกัน
แต่ว่ากำลังใจผู้ว่ายัง เดินหน้าต่อครับ
ยังเดินหน้าต่ออยู่แล้วยังไงก็ยัง
ย่อท้อไหมครับกับสิ่งที่คนมองเราที่เราประกาศตัวออกไปว่า
ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้ เราเอาตำแหน่งเข้าไปวัด
ต้องทำให้ได้อะนะฮะแล้วแล้วผมก็พร้อมไม่ได้
บางคนก็นึกว่าพูดเล่นอะไรเปล่าไม่ใช่ครับ
มันคือถ้ามันทำไม่ได้เนี่ย
นะต่อไปในอนาคตเนี่ยมันก็ลำบากนะ
ฉะนั้นมันมีทางเลือกเดียวมันต้องทำให้ได้
เอาสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่าท่านผู้ว่าที่เอาตำแหน่ง
เป็นเดิมพันเนี่ยว่าผมจะออกถ้าผมปรับปรุงเรื่องของระบบ
สายด่วนสายไลน์อะไรไม่ได้

ผู้ว่าบอกว่าก็ยังยึดมั่นคำพูดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แต่ตอนนี้ขอแบบนี้มันมีทางเลือกเดียว
คือต้องทำต่อต้องทำให้ได้
นึกว่าพูดไปพูดเล่นหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมพูดจริงนะครับผมยังยึดมั่นคำพูด
แต่ตอนนี้ขอให้ทำให้ได้ก่อนต้องเอาชนะมัน
ผู้ว่าบอกแบบนี้ผมเองไม่ท้อครับ
แต่ผมสงสารน้องที่ทำงาน
ก็ทำงานกันเต็มที่เหมือนกัน
ขวัญกำลังใจของน้องและเพื่อนร่วมงานทั้งหมดยังดีอยู่
เพราะว่าเป็นเหมือนแบบพนักพิงผู้ว่าใช้คำนี้
เป็นพนักพิงที่สุดท้ายของจังหวัดสมุทรสาคร
พวกเราคนทำงานเราก็เป็นที่พึ่งพิงให้กับประชาชน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งศูนย์พักคอยอะไรต่าง
กำลังทำอยู่มันก็ถือว่าเป็นที่พักพิง
สุดท้ายของประชาชนที่ป่วยด้วยเหมือนกัน
เพราะถ้าเจ้าหน้าที่ท้อแล้วประชาชนจะหวังไปพึ่งใครได้ล่ะ

รวมถึงของจังหวัดสมุทรสาครด้วย
ที่มันอาจจะมีการประกาศที่เข้มข้นขึ้น
คัดในการอยู่กับครอบครัวเพื่อให้โควิดไม่แพร่กระจายออกไป

โดยไม่จำเป็นต้องรอให้มีการประกาศของทางราชการด้วย
สรุปว่าผู้ว่านะยังไม่ท้อขอทำงานต่อก่อน
ที่ประกาศไปยังยึดมั่นคำพูดอยู่นะ
แต่ว่าตอนนี้ถ้าลาออกไปไม่มีคนมาทำงานด้วย

เออนี่เอาจริงก็ต้องให้กำลังใจจริง
แล้วก็อย่างที่บอกกรณีเคสต่าง
ที่บอกว่าติดต่อไปแล้วติดต่อไม่ได้
คือผู้ว่าก็แจ้งแล้วนะมันเป็นการติดต่อผิด
มันผิดเบอร์มันก็เลยทำให้แบบว่าการติดต่อไปไม่มีคนรับสาย
ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เราหวังว่าสถานการณ์
หรือว่าอะไรหลายอย่างจะดีขึ้น